พาไปดูเรื่องของการขอฝนหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ขอฝนหน่อยเพราะว่าหลายพื้นที่แม้ว่าฝนจะตกลงมาหลากหลายพื้นที่

แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งกันอยู่
ทำให้ชาวบ้านเองก็ต้องออกมาขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
อย่างที่จังหวัดพยาวชาวบ้านเองเขาก็มาร่วมกันแห่ปลาช่อนเพื่อขอฝน
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนะมาท่องคาถาปลาช่อนนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยท่องคาถาปลาช่อนแล้วฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล
เพราะว่าที่นี่เขาประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงมาอย่าง
รู้ว่าปลาช่อนขอฝนได้เห็นแต่นางแมว
ไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะว่าเขาทำพิธีกันยังไง
กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่รัตนภพหมู่สิบสองตำบลดงใหญ่
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เขาร่วมกันสืบสารประเพณีโบราณนะคะ
เป็นการสวดคาถาปลาช่อน
ก็ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
พิธีเนี่ยเขาจะเริ่มจากการนำปลาช่อนที่ชาวบ้านจับได้จากห้วยน้องต่างๆเนี่ยนะคะ

ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะ

แล้วก็นำพญาปลาช่อนมาใส่ในบ่อกลางทุ่งนา
จากนั้นมีการตั้งบายสีบวงสวง
แล้วก็ให้พรามทำพิธีสวดคาถาปลาช่อน
เพื่อขอให้เทวดาเนี่ยบันดาลให้ฝนตกลงมาภายในสามวันเจ็ดวัน
ด้านนางสาวแก้ว นางแก้วสุขพิมาย

คือหลายพื้นที่เนี่ยประสบปัญหาภัยแล้ง

ชาวบ้านเขาก็เลยต้องทำทุกวิถีทาง

แล้วก็หวังว่าวิธีนี้จะได้ผลนะคะ คุณผู้ชมไม่ต่างจากที่จังหวัดพะเยาเลย
ค่ะเช่นเดียวกันกลุ่มชาวบ้านในตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้เขาร่วมกันจัดพิธีแห่อุปคุตแห่ปลาช่อนแล้วก็พญาช้างเผือก
ก็ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลหลังเกิดภาวะภัยแล้งในพื้นที่มานานกว่าสองเดือน
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนหนักมากค่ะเพราะว่าฝนไม่ตกผลผลิตก็เสียหายเป็นจำนวนมาก
ขณะที่นายวรวิทย์บุรณสิรินะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาก็เข้าร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านของพระครูสุวรรณธรรมวินิตอัฏฐาโมเจ้าอาวาสวัดใหม่แทนคำ
หิมพานต์พระคาถามัจฉาปลาช่อน พระคาถามโหสถ และพระคาถาพญาคางคก
ทั้งหมดนี้ชาวบ้านชาวล้านนาเชื่อกันว่า
หลังจากทำพิธีแล้วจะช่วยให้ฝนตกแล้วก็มีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์นะคะ